เขาบอกว่าที่สุโขทัยมีเมฆดำลอยมา
คล้ายว่าท้องฟ้าแปรปรวนวิปริตทันใด
เมื่อได้ทำพิธีแบบนี้ครับ

แต่ดูแล้วเนี่ยมันแปลกอยู่เหมือนกัน
มันเกิดขึ้นกลางพิธีบวงสวงพระศิวะ
และพระแม่กาลีที่ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้ากุฏิเจ้าวาด
ภายในวัดพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านเล่าว่าขณะทำพิธีปรากฏ
ท้องฟ้าเนี่ยมีแสงแดดอยู่นะตอนนั้นน่ะ
จู่มีเมฆดำถมึนลอยมาบดบังแสงอาทิตย์
แล้วก็ลำแสงที่ส่องก็ส่องผ่านเมฆดำเนี่ยดูมันคล้ายกับ
งูยักษ์ หรือ พญานาคซะอย่างนั้น เอา ดูแล้วกันคุณว่าคล้ายไหม อื้อ ฮือ โอ้ เหรอ คะ
มันต้องจินตนาการเหมือนกันนะ ต้องใช้จินตนาการสูงนะ
แล้วคุณผู้ชมว่ายังไงเหมือนหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่รู้จริงดูแล้วมันก็เหมือนเมฆท่านในมุมของผมนะ
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าสิ่งที่เห็นมันสื่อถึงงูที่คล้องคลออยู่บนรูปปั้นพระศิวะไง
ก็เลยชาวบ้านยิ่งมั่นใจเลยแบบนี้ต้องใช่แน่แล้วก็รับรู้ได้
ยังไงรู้ไหมเหมือนประมาณว่าส่งไปคำที่แบบขอพรแต่สิ่งดีส่งไป
แล้วพระศิวะท่านรับรู้ก็จะประทานสิ่งดีให้ชาวบ้านไล่ลำแล้ว
คุณผู้ชมฮะบางคนเขาก็นำนู่นนี่นั่นไอ้ที่มองเห็นน่ะอะไรอะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ตรงนี้เลขที่เก้าเก้าหมู่ห้าบ้านหางคลองตะบนบ้านกล้วยจังหวัดสุโขทัย
ถ้าหากมีความเชื่อไม่ว่ากันอยากลงทุนก็แล้วแต่
ไปลงทุนเยอะช่วงนี้อะไรอะไรมันก็แพง
อะไรมันก็แพงบางอย่างที่ลงทุนไปมันก็แดง
เดี๋ยว แดงนี่มันยังไง
ปกติถ้าพุ่งขึ้นมันจะเขียวแต่ถ้าทิ่มลง
แดง ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงอันนี้แบบเตือน

เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วไงไปอยู่กับพวกเหรียญคลิปโตเยอะ
ช่วงนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ
มันก็มีขึ้นมีลงเป็นแบบสัจธรรมชีวิต
ภาษาเขาเรียกว่าอะไรป่ะพวกติดดอย
ดอยเด็กดอยนะคะ